เตยหวานเหลือเกินนะคะสำหรับณเดชน์กับสาวยายา
คือคู่นี้เนี่ยเขามักจะมีโมเมนต์หวานให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด
อย่างล่าสุดเนี่ยแม่แก้วโพสต์ภาพขณะที่ทั้งคู่นั่งอยู่บนรถตุ๊กคลิปนี้คุณผู้ชม
คืออยู่บนรถตุ๊กอะยังหวีดหวานกันได้ขนาดนี้นะคะพี่แบร์เองบอกว่าเนี่ยเป็นความคิดของยาย่าที่อยากจะนั่ง
ยาย่านั่งพี่แบร์ก็นั่งจ้า
น้องยายาชวนตอนแรกก็ก็อะไรผมบอกว่าขึ้น บี ที เอส ไหมอะไรอย่างเงี้ย.
พอเห็นตุ๊กมันจอดพอดีแล้วก็เขาก็มองหน้าเขายิ้มให้
แล้วก็เขาเลย pop up ขึ้นมาในในหัวเขามั้งครับว่านั่งตุ๊กดีกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยนั่งตุ๊กกันพี่คนขับตุ๊กอะครับเขาเป็นคนอุบลแล้วก็คุยกันอะไรอย่างนี้
ลูกสาวก็อยู่อุบลนู่นเขามาทำงานที่นี่อะไรอย่างนี้ก็คุยอะไรอย่างนี้
จริงต่อพี่เขาไปเยอะ ต่อราคาแล้วสุดท้ายก็ให้พี่เขาเต็มๆเป็นความทรงจำดีๆก็อยากเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจะเอาหวานกันต่อเลยนะคะกับคู่ของนักแสดงสาวมิ้นท์ชาลิดากับหวานใจหนุ่มไฮโซภูผานะคะ
เพิ่งจะควงแขนกับเพื่อนสนิทในแก๊งเนี่ยไปเที่ยวตุรกีกันมา
ซึ่งก็มีภาพคู่หวานออกมาให้แฟนคลับได้กดไลค์เช่นกันนะคะแต่สาวมิ้นเนี่ยบอกว่าสถานการณ์จริงเนี่ยไม่ได้หวานอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คือรูปอาจจะออกมาดูหวานแต่จริงมันเป็นโมเมนต์สนุกอะค่ะไปกับโอ้โหเยอะมากทริปนี้ไปกันสามสิบคนได้
หลายคนก็แบบลุ้นว่าจะมีแบบ moment แบบเอ๊ะคุกเข่าหรือขอหรืออะไร อุ้ยไม่